คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะแล้วก็เป็นลักษณะตลาดคนเยอะ
คนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ต้องวิ่งหลบหนีกันใหญ่
เป็นวัยรุ่นนะคะยี่สิบกว่าคนอาวุธครบมือเลยค่ะ
เหมือนไล่ทำร้ายกันทะเลาะกันนะคะจนคนเขาก็ต้องวิ่งหนี
มีเด็กเด็กเล่นอยู่ก็วิ่งหนีจนหกล้มกันนะคะเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่จังหวะตรงนี้ นี่ค่ะคือเด็กอายุสิบขวบถึงสิบห้าประมาณเนี้ยค่ะพี่อุ๋ย
เห็นไหมคนที่มาทะเลาะกันมีปืนมีไม้มีมีดโอ้โหดูสิ
เด็กก็วิ่งหนีคนแถวนั้นก็วิ่งหลบกันเนี่ยค่ะ
คือเดี๋ยวจะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคะ
จะเห็นน้องผู้หญิงน่าจะเป็นลูกค้าที่ไปซื้อของแถวนั้น
นี่ก็ต้องไปหลบ ในร้าน นี่นี่นี่ วิ่งไปหลบในร้านน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะ นี่น้องเดินเดินอยู่อุ้ยต้องวิ่งเลย
นี่โอ้โหเด็กเห็นไหมวิ่งหลบกันใหญ่เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวตลาดนะคะที่ตำบลละหารทราย
อำเภอระหารทรายบุรีรำค่ะ ครับ
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์สักประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็น
เป็นลักษณะตลาดคลองถมคนเดินกันเต็มเลย
ชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจสพลหารสาย
ร้านค้าข่าวของหน้าร้านเขาเสียหายนะคะ

ด้วยพวกนี้มันไม่หยุดเลยไม่เผลาเลยเนี่ยเห็นไหม
เจ้าของร้านค่ะนายพิชิตบอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่ที่ร้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน

กว่าคนได้อะ อาวุธครบมือไหนจะปืนมีดไล่ยิงไล่ฟันเอาขวดแก้วเอาก้อนหินปาใส่กันครับ
มีวัยรุ่นผู้ชายคนนึงถือมีดนะ มาหลบที่ร้านเขา
แล้วมีคู่อริเอาปืนยิงขวด เอาก้อนหินปลาใส่แล้วใส่มาในร้านเขาอะ
โอ้โหทางเจ้าของร้านบอกว่าสิ่งที่น่าสงสารมากคือเด็ก
เขาอยู่กันแถวนั้นวิ่งเล่นกันในตลาดไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ต้องมาวิ่งหนีหกล้มเจ็บเนื้อเจ็บตัวกัน
มีฝั่งละ เกือบสิบคนนะครับที่เข้ามา พวกที่วิ่งมาไล่ก็ สิบประมาณสิบคนได้ครับ
พวกที่วิ่งหนีไปก็มีมีผู้หญิงด้วยที่เห็นในคลิปมีผู้หญิงด้วยคนหนึ่ง
แล้วก็มีเด็กน้อยที่วิ่งหนีกันไปแล้วก็มาวิ่งตามมาตีกันอีกนี่แหละที่ที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ
พอหลังจากเปิดกล้องดูแล้วก็เหมือนกับ มันมีทั้ง
คนที่มาโดนตีทำร้ายที่หน้าบ้านก็ยังถือมีดด้วย
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอยากให้ตำรวจเอาผิดกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะคะเพราะอุกอาจมาก
เป็นพื้นที่ชุมชนคนที่ไม่รู้เรื่องก็โดนลูกหลงกันไป
ตำรวจบอกรู้แล้วว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใครก็คือวัยรุ่นในพื้นที่นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำและต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับร้านค้าแถวนั้นทั้งหมดนะคะ
ล่าสุดจับตัวได้สองคนแล้วนะครับ เป็นคนในคลิปนะฮะทั้งสองคนก็ยอมรับ
ยังเป็นเยาวชนชายอยู่ สารภาพว่าอยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดนะครับสาเหตุที่ไล่ตีกันเนี่ย
อ้างว่าวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงตะโกนให้ของลับเขาก่อน อ่ากลุ่มพวกเขามากัน เจ็ดแปด คนก็เลยจอดรถ
แล้วก็เปิดฉากวิ่งไล่ตีเลย แล้วบางคนเขาหนีเข้าไปในร้านไงก็เลยไปไล่ตีในร้านเขาต่อ
ทางสองคนนี้ที่ถูกจับได้ก่อนเนี่ยนะฮะบอกว่าอยากขอโทษไปทางเจ้าของร้านด้วยที่ทำให้เกิดความเสียหายทำไปเพราะความคึกขนอง
เขามาหาเรื่องด่าตะโกนด่าครับพวกผมก็เลยจอดรถ ครับแล้วก็ต่อยกันนะครับทั้งที่ในคลิปเลยครับ
เขามาตะโกนด่า แต่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วใช่ไหม หมายถึงว่ามี ครับ

เขาด่าเราก่อนไง เขาด่าว่ายังไงอะวันนั้น ครับ ก็
ด่าเป็นคำหยาบครับด่า ครับ

แล้วก็จอดรถแล้วก็อย่างที่ในคลิปเลยครับ
มีผู้จัดการร้านชานมแถวนั้นนะครับบอกว่าร้านเขาเนี่ยเหมือนกับด่านแรกด่านหน้าเลยนะ
พอกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก่อเหตุไล่ตีกันเนี่ยผ่านร้านเขาก่อนเลย แล้วก็วิ่งมาขอหลบในร้าน ตอนนั้นเขาบอกไม่รู้จะทำยังไงโอ้โหมันกังวลมันกลัวไปหมด
กลัวไหมกลัวกลัวเสียหายมากกว่าครับ
เพราะว่าส่วนตัวไม่ไม่ได้กลัวขนาดนั้นแต่ว่ากลัวเสียหายแล้วกลัวโดนลูกค้า
ใช่เพราะตอนนั้นก็มีลูกค้าอยู่ในร้านด้วย ก็กลัวว่าตอนที่เขาตีกันกลัวจะมาโดนลูกค้า
แต่กลุ่มที่ก่อเหตุรวมกันเนี่ยเป็นสิบคนแน่นอน

เฉพาะฝั่งที่ไล่เขาก็เจ็ดแปดคนแล้ว อืม

แต่ตอนนี้ตามได้สองค่ะตำรวจกำลังตามเพิ่มอยู่นะฮะ